คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องราวของสายมู

สำหรับน้องตุ้มปริญญานี้
นักมวยสาวในตำนานของเราบอกเลยนะคะว่า
เป็นคนที่มูเตลูแบบพันเปอร์เซ็นต์
ต็มไม่มีหักเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้น้องตุ้มเนี่ยเพิ่งจะโชว์รอยสักบนฝ่ามือ ที่ทำให้ตัวเธอเนี่ยทั้งเฮงทั้งปังจนกระทั่งได้กลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นนี่เราไปสัมภาษณ์จำได้ใช่ไหมค่ะค่ะ เออเออเออ
ซึ่งครั้งนี้น้องตุ้มก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าหนูต้องดังกว่าเดิมแน่ เพราะอะไรเพราะว่าเพิ่งจะเดินทางไปไหว้หลวงปู่ทวดมา
ประกอบกับน้องตุ้มเนี่ยยังได้พลังจากเหรียญหลวงปู่ทวดที่บูชาแล้วก็ห้อยติดตัวไว้ตลอดเวลาด้วย แล้วทุกครั้งที่เหมือนกับว่ามันจะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตเนี่ย แค่น้องตุ้มหยิบหลวงปู่ทวดขึ้นมาแล้วก็สวดมนต์ ปรากฏว่าความกังวลใดๆความเครียดใดๆหายเป็นปลิดทิค่ะ ค่ะ อืม อืม้ง ที่สำคัญค่ะ เออ อืม
ติมาปัญญาเกิดสมาธิ
ดีๆทั้งหมดทั้งมวล ลองไปฟังเสียงดูค่ะ อืมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด นับถือมานานมากเพราะว่าเวลาเดิน อันนี้คือนับถือมานานมาก

อย่างตัวตุ้มเองเนี่ยตุ้มเชื่อเรื่องพวกนี้มาก
แล้วก็แคล้วคลาดมาโดยตลอด

แล้วก็เวลาก่อนจะเดินทางคือขึ้นรถเนี่ย

แล้วก็ปลอดภัยจริงแล้วก็ทุกครั้งที่ไปไหนมาไหนก็
ขอให้เจอแต่กรยานมิตรที่ดี
พี่แจ๊คแล้วก่อนหน้านี้น้องตุ้มเขาหายไปไหน
คือเอาจริงพูดตรงเลยนะอันนี้จับข่าวคุยกับตุ้มนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็คือตุ๊บไปแล้ว

จนนั่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปไหว้เขาไปมูมาที่สักลายมือ

ก็คือแบบขอท่านขอจริง
มันมีคำที่บอกว่าขอให้ไม่จมไม่หาย
แล้วมันก็แบบมันความเชื่อจริงนะ
มันไม่จมแล้วมันก็โผล่ขึ้นมา

คือมีละครกลับมาเล่นในรอบสิบปี

แล้วก็กลับมาเล่นละครแล้วก็มีงานแบบโชว์ตัว
คืองานประจำเขามีอยู่แล้วเนาะ
อยู่ค่ายมวยเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าพอพอไปไหว้นะคะ

มันก็แล้วแต่ความเชื่อหลวงปู่ทวดท่านก็มัน
คนไม่เหมือนกันขอบอกว่า อย่าให้ไม่จมก็คือไม่จมจ ชีวิตกลับมาปังเนาะ